คุณผู้ชมครับถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับเป็นวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดราชบุรีนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะมีเงินโบนัสประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้นะครับมาเชียร์แล้วมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
จะได้มากได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

บางทีแม่เขาทำไอติมก็จะช่วยแม่ทำไอติมด้วยครับ

เวลาไปโชว์ได้ตังค์มาจากการแสดงนาต้ามวยไทยนะครับก็จะเอามาให้แม่
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือข้อมูลใดคือข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดราชบุรี

ลำบากมากกินก็กินไม่ลงนอนไม่หลับ ตอนนั้นน่ะแม่รู้สึกว่าแม่
ทั้งสามคนเนี่ยมีกำลังใจในลูก
จากที่เราเครียดเราไม่เครียดจ้ะ

ตักไอศครีมกะทิจำนวนแปดถ้วย

แม่นุษย์ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสามสิบสองวินาทีครับ
ครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดราชบุรีนะครับ

เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

เพราะฉะนั้นมาลุ้นครึ่งทางหลังกัน
ข้อนี้ต้องผ่านไปให้ได้แล้วต้องเป็นข้อที่ถูกเท่านั้นนะฮะ
ถึงจะมีโอกาสไปลุ้นเงินล้านในข้อที่เหลือนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องเสกโลโซครับ
ตอนปสามเนี่ยครับผมเห็นพวกพี่ซ้อมหน้าตะมวยไทย

ผมก็เลยขอครูเข้าไปเล่น
ผมก็ได้ไปชิงแชมป์ประเทศไทย
ผมก็ได้รับรางวัลมาที่หนึ่ง
ตอนนั้นผมกับน้องได้เงินมาคนละหมื่นห้ารวมเป็นสามหมื่น
ผมคุยกับน้องว่าอยากเอาตังค์มาให้แม่แม่อยากทำบ้าน

เพลงใจสั่งมาอยู่ในอัลบั้มใด

ถูก
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วเราไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทในข้อถัดไป
เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องถูกเท่านั้น

ถูกนะครับลูก
เพลงใจสั่งมาเนี่ยอยู่ในอัลบั้ม

แต่เราอาจจะยังไม่ได้ลุ้นเงินล้านแล้วนะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อถัดไปนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ตื่นตีสี่ปาดน้ำเสร็จหกโมง
ผมไปเอาลูกชิ้นตลาดจำบึง
จะคิดเรื่องหนี้เรื่องสินนี่แหละครับ
บางทีผมเข้าห้องน้ำอยากจะ ฆ่าตัวตาย
คิดถึงตัวเล็กนี่แหละสงสารตัวเล็ก

ตำแหน่งในภาพติดแม่เหล็กรูปสไปเดอร์แมนในท่าใด
ตัวเลือกที่สามท่าที่สามครับ

ถูก
ผิดนะครับ
ตำแหน่งในภาพเนี่ยติดแม่เหล็กรูปสไปเดอร์แมนนะครับในท่าที่หนึ่ง

ตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องบอยจากราชบุรีนะครับ

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิต
ดอก
ตอนนี้ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวจะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตบ้าง

ไปที่กุญแจแล้วก็เล็งไปที่ตู้
กุญแจดอกที่หนึ่งบอยจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจดอกที่สองปื๊ดเลือกเลยครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กุญแจแต่ละดอกอย่างที่บอกนะครับว่ามีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไม่ออกไปลูก อีกทีนึงอีกทีนึง เอาออกแล้วตู้นี้เองนะครับ ไปลูกดอกที่สองต่อเร็ว ไป
ไปไปไป ไม่ออก
ไปลูกไปไปไป

โอ้ลูก พอสมควร
ลุ้นโบนัสนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่
ลุ้นกันนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาอีกหนึ่งตู้ครับ
หมายเลขสองตู้โบนัสหมายเลขสองจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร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

หนึ่งหมื่นบาทครับ มา
เดี๋ยวดูตู้โบนัสที่เหลือกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตู้โบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ห้าพันบาทครับ
ตู้โบนัสหมายเลขสามครับก็คือ ห้าพันบาทครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดราชบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ สองหมื่น บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับขนาดของบ้านหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงนะครับ

แต่ความสำเร็จในฐานะความเป็นมนุษย์

และการมีชีวิตเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น
แบบที่น้องทั้งสองทำให้เราได้เห็นในวันนี้นะครับ

ก็สามารถเกื้อกูลครอบครัวที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้
ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความอิ่มเอมใจ

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องบอย
เอาไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เมตตาเด็กน้อยทั้งสองนี้ด้วย

วันนี้ขอให้คุณพระคุ้มครอง

คุณผู้ชมครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตาทำงานไม่มีวันหยุดเลย
ตอนนี้อายุตามันก็หกสิบกว่าแล้ว
ไม่รู้ว่าสังขารมันจะไปถึงไหน
แต่ว่าตาก็จะไม่หยุดทำงานหรอก
จนกว่าเมียของตาลูกหลานของตา
เขาจะมีความสุขสมหวังดังที่เขาตั้งใจเอาไว้
เตรียมผักเครื่องเคียงขนมจีน
ละสี่ชนิดจำนวนสองชุด
ภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
บ